ทีนี้สรุปภาพรวมความเสียหายน้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปออกมาล่าสุดตัวเลขเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ ครับ
คือจะว่ากันไปสถานการณ์สาธารณภัยเนี่ยนะคะอย่างที่เราเกริ่นกันมาตั้งแต่ช่วงต้น
อิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้
ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยปกคลุมประเทศมาเลเซีย
แบบนี้เนี่ยก็ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่
สถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์และวาตภัย
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนมาจนถึงปัจจุบัน
ทีนี้ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดใช่ครับ
ใช่ฮะหลายจังหวัดนะฮะเพราะว่าเนี่ยเป็นรายงานสถานการณ์สาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
ล่าสุดเลยนะฮะที่ออกมาเมื่อเช้าวันนี้
คือตั้งแต่หกนาฬิกานะครับก็สรุปบอกว่าภาคใต้เนี่ย
ตอนนี้มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะฮะ เจ็ดจังหวัดนะครับ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่าเก้าจังหวัดนะฮะ
แต่ว่าสรุปใหม่กันล่าสุดนี่คือ เจ็ด จังหวัดนะครับ
อำเภอ สามร้อยยี่สิบสาม ตำบล สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หมู่บ้านเนี่ยตัวเลขมันอาจจะลดลงนิดนึงนะครับ
เพราะว่าจากการสำรวจล่าสุดนะครับเพราะว่าปพเขาสำรวจอย่างต่อเนื่องนะคุณ
เมื่อวานตอนเช้าเมื่อวานตอนเย็นวันนี้ตอนเช้าเนี่ยฮะ
ตัวเลขก็เลยออกมาเป็นแบบที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย

ส่วนประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะฮะ สองแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนนะฮะ
ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างนครศรีนะคุณนะ
ได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยคือ สิบเก้า อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำบล และกี่หมู่บ้านรู้ไหมฮะอืม

นี่คือสำรวจตรวจสอบตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันณเวลานี้เลยนะครับ
พัทธลุงสิบเอ็ดอำเภอหกสิบห้าตำบลหกร้อยห้าสิบห้าหมู่บ้าน
สงขลานี่ก็ลองลงมานะฮะสิบสองอำเภอห้าสิบสี่ตำบลสามร้อยสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับ
อกจากนี้ก็มีสุราธานี ห้า อำเภอ ยี่สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน
แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะฮะอย่างตรังเนี่ยขออภัยอย่างปัตตานี
หกอำเภอ ยี่สิบสี่ ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน
ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันที่ตรังสี่อำเภอสิบห้าตำบลห้าสิบหกหมู่บ้าน
รวมแล้วคือ เจ็ด จังหวัด หกสิบสอง อำเภอ สามร้อยยี่สิบสาม ตำบล สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน
ได้รับผลกระทบ สองแสนกว่าครัวเรือน
โอ้โหหนักอยู่นะฮะเรายังคงติดตามสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบในข่าวเที่ยงไทยรัฐต่อเนื่องเหมือนกัน
คงมีการเกาะติดสถานการณ์และทันทีที่มีความเคลื่อนไหว
ว่าสถานการณ์ก็จะมีการกลับไปให้ดูสถานการณ์ล่าสุดกันด้วยนะคะ